เราจะมาพูดถึงเรื่องของกฎหมายต่างที่จะเกี่ยวข้องกับประชาชน
เป็นสิ่งที่ประชาชนควรจะรับรู้
ตอนนี้ชั้นกรรมธิการของสนชก็มีการพิจารณากฎหมายหลายเรื่องนะ
กฎหมายพรบจราจรวันนี้ก็พิจารณากันอยู่
เมื่อวานพรบข้าวก็มีความคืบหน้า
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือพรบสภาองค์กรผู้บริโภค
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคทุกคนต้องติดตามกัน
โดยเฉพาะในส่วนของเครือข่ายและนักวิชาการ
ก่อนหน้านี้ออกมาแสดงความคิดความเห็นเกี่ยวกับพรบฉบับนี้
ที่จะมีผลต่อเรื่องของการร้องเรียนการเรียกร้องของผู้บริโภคด้วยนะครับ

ขีดเส้นใต้เมืองไทยเกี่ยวกับกฎหมายเหล่านี้ครับ

เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประชาชน
อย่างเราเราท่านท่านทุกคน

ผู้บริโภคถูกเอารัฐเอาเปรียบ
การช่วยเหลือการคุ้มครองผู้บริโภค
ทำได้ก็ในระดับหนึ่ง

เมื่อวานนี้ในสภา มี ผ่านพ
มีบรรจุพรบฉบับหนึ่ง
คนที่มีความหวังเรื่องการคุ้มครอง

เขาตั้งความหวังกับเรื่องนี้ไว้มาก
เพราะว่าเขาจะมีพรบที่ชื่อว่า
สภาองค์กรผู้บริโภคแห่งชาติ
เมื่อวานนี้สนชมีมติเอกฉัน
เห็นชอบออกมาเป็นกฎหมาย
คำถามก็คือว่าถ้ามีสภาองค์กรผู้บริโภค

การคุ้มครองผู้บริโภคจะเข้มแข็ง
ดีกว่าที่ผ่านมายังไง
จะคุ้มครองผู้บริโภค
ได้ดีกว่ายังไงจะแก้ปัญหาการ
เอาเปรียบการหลอกลวงผู้บริโภค
ซึ่งนับวันจะยิ่งยิ่งอาการ
หนักขึ้นมาพรบฉบับนี้จะแก้ได้ไหม
แล้วที่เขาเรียกร้องกันมานมนาน

เราควรจะตั้งความหวังกับเรื่องนี้ยังไง
นี่เกี่ยวข้องกับพวกเราทั้งนั้นนะครับ
คนที่น่าจะตอบคำถามเรื่องนี้ได้ดีที่สุด
ก็คือคนที่ได้ต่อสู้กับเรื่องนี้มา

อยู่ในสายตอนนี้สวัสดีฮะคุณสาลีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ
คุณสาลีคาดหวังว่าไหนอธิบายหน่อยว่าถ้าพรบฉบับนี้ออกมาเนี่ย
กระบวนการคุ้มครองผู้บริโภค จะดีกว่าเดิมยังไง
คือต้องต้องเรียนคุณสุภาพและท่านผู้ฟังนะฮะ ท่านผู้ชมนะฮะ ครับ
ว่าขณะนี้ออกแล้วเมื่อวันที่สิบห้าเนี่ยผ่านวาระ
ออกแล้วนะ ประกาศใช้แล้ว แล้วต้องออกแล้ว
เอกฉัน รอรอประกาศในราชกิจจาค่ะ รอประกาศในราชกิจจา
แต่ก็ถือว่าผ่าน สภานิติบัญญัติแห่งชาติไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สตชไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ครับ
ผู้บริโภคเนี่ยต้องทำอย่างไรนะฮะซึ่งกฎหมายเนี้ยให้เวลาบังคับใช้หกสิบวัน ครับ
ก็คือเรียกว่าพอพอประกาศในราชกิจจาแล้วเนี่ย
หกสิบวันก็ สามารถที่จะไปยื่นขอจัดตั้งได้เลย ฮะ
นะคะ ซึ่งเรียกว่าองค์กรผู้บริโภคเนี่ย
ก็ต้องไปขึ้นทะเบียนกับสองส่วนคือท่านในกรุงเทพเนี่ย
เขาเรียกว่านายทะเบียนกลาง ในต่างจังหวัดเนี่ยครับ
ก็เป็นนายทะเบียนจังหวัดซึ่งก็อาจจะเป็นผู้ว่า
เป็นคนที่ผู้ว่ามอบหมาย ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย
หนึ่งร้อยห้าสิบ องค์กรเนี้ยก็ต้องไปขอขึ้นเป็นสภาค่ะ ครับ
ถ้าผ่านเนี่ย เรียกว่าผ่านระเบียบผ่านอะไรทั้งหมดเนี่ย
สามสิบ วันก็ประกาศว่า สภาเกิดสภาองค์กรผู้บริโภคแล้วนะคะ
ครับ แล้วก็สภานี้ก็ต้องไปรีบ ทำรายละเอียดของตัวเอง
อย่างเช่นว่าจะ มีวัตถุประสงค์ยังไง
จะทำงานยังไงได้บ้างซึ่งในกฎหมายเนี่ย
ก็เอ่อเขียนไว้หลายอย่างทีเดียวค่ะที่ที่ ที่ที่เอ่อ ครับ
คุณสุภาพเรียนคุณผู้ชมว่ามีแล้วจะมีประโยชน์อะไร
ซึ่งเรียนคิดว่าอย่างน้อยนะฮะเรื่องสำคัญเลยก็คือว่าขณะนี้
เวลาผู้บริโภคเดือดร้อนเนี่ยบางทีเราต้องไปสิบหน่วยงาน อืมอืมอืม
คือบางที ไปร้องที่นี่หน่วยงานนี้อาจจะไม่ได้ทำเรื่องอาหารและยาโดยตรง
ก็จะส่งไปที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ไปที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแล้ว ครับ
เขาจะดูผู้ประกอบการอย่างเดียวเขาไม่ได้ลำบากที่จะเรียกว่า
ให้ผู้บริโภคเยียวยาเพราะฉะนั้นก็ต้องมาที่สำนักงานคณะกรรมการ
คุ้มครองผู้บริโภค อะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะฟ้องคดีแทนเพราะฉะนั้น ครับ
ตัวหน่วยงานนี้เนี่ย สามารถที่จะช่วยเหลืออาจจะเรียกว่าเป็น
แล้วก็สามารถไก่เกลี่ยกับผู้ประกอบการได้ด้วย
โดยที่อาจจะไม่จำเป็นต้องไปฟ้องคดีอย่างเดียว
ครับครับ หรือดำเนินคดีก็ดำเนินคดีได้นะครับ
ซึ่งคิดว่าอันนี้เป็นอันที่
องค์กรหลักอย่างสคบ อย่างอย.ที่เกี่ยวกับอาหารและยาสคบเกี่ยวกับสินค้าหลอกลวงทั่วไปเขาก็ทำงานของเขาไปแต่ว่าสภาเนี้ยคล้ายๆกับว่า
เป็นเสมือน เป็นเสมือนที่ที่จะมามาดูว่าเขาทำงานกันยังไงคล้ายอย่างนั้นไหมฮะ
กำกับ อันนั้นเป็นอันหนึ่งที่ที่สำคัญเลยค่ะก็คือว่า กฎหมายเนี่ยเขียนไว้ในอาจจะเรียกว่าเขียนไว้ในข้อสังเกตนะว่า
อยากให้องค์กรเนี้ยร่วมมือกับหน่วยงานที่ทำงานคุ้มครองผู้บริโภค คือ คือคงไม่ใช่ทำงานคนเดียว นะคะ แล้วก็เอ่ออย่างเช่นครับ อืมอืมครับครับ
ยกตัวอย่างเรื่องสารเคมีวัตถุอันตรายนี้ก็ได้นะ ว่า ถ้าหน่วยงานนี้เนี่ยเดิมเนี่ยเวลาเราทำข้อเสนอไปเนี่ย ฮ่าฮ่า
เขาก็อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้าง แต่ต่อไปนี้ถ้าหน่วยงานสภาองค์กรผู้บริโภคทำจดหมายไปเนี่ย เอ่อเขา ฮะ
จะต้องตอบภายในหกสิบวัน ว่า เขาเห็นด้วยเขาเห็นจริงๆเขา อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อฮะ
มีสิทธิ์ที่จะเห็นต่างนะฮะอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้แต่ว่าเดิมเนี่ยเวลา
เราทำจดหมายไปเราก็ไม่เคยได้รับจดหมายตอบหรอก หรือเราเสนอ
การอะไรเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย หน่วยงานก็อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างได้
แต่ต่อไปนี้เนี่ยต้องตอบว่าทำไม่ได้เนี่ยเพราะอะไร แล้วก็ ที่สำคัญนะฮะ อืมอืมอืม
ถ้าเวลาเจออะไรเนี่ย ก็จะ ทำงานเชิงรุกมากขึ้น นะ ครับ
ทำงานเชิงลุกมากขึ้นแล้วก็ สามารถที่จะเตือน
เวลามีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคนะครับซึ่งเรียนคิดว่าอันนี้มันก็จะลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับผู้บริโภคลง
ฉะนั้น แล้วก็องค์กรนี้ก็สามารถที่จะเรียกว่า มีสภาผู้บริโภคในระดับจังหวัดได้
ถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันมีความจำเป็นอะไรเงี้ย ก็ก็สามารถที่จะไปกำหนด อืมอืม
ซึ่งเรียนคิดว่ายิ่งทำให้ใกล้ตัวผู้บริโภคมากเท่าไหร่เนี่ย
เขา ที่พึ่งมากขึ้นแทนที่จะต้อง เอ่อมาที่ตรงกลางอย่างเดียวค่ะ อืม ครับ
วหรืออะไรเหล่านี้นะฮะที่จะ ช่วยผู้บริโภค มากขึ้นนะคะครับ
ครับฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยการมีสภานี้ขึ้นมา
แน่นอนแน่นอนครับก็ที่สำคัญเนี่ย
รัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนว่าให้ทำหน้าที่เป็นตัวแทน ของผู้บริโภคเป็นผู้ ผู้ ครับ ฮะ
เวลาแบงค์ชาติเนี่ยเขาจะคุยเรื่องดอกเบี้ยเขาก็ชวนสมาคมธนาคารมาคุยอย่างเดียว
ต่อไปเนี่ยเขาน่าจะชวนสภาองค์กรผู้บริโภคไปคุยบ้าง
เงี้ยนะฮะก็ องค์กรนี้ก็น่าจะเป็นตัวแทนของของผู้บริโภคมากขึ้นที่จะให้ มี นโยบายที่เป็นประโยชน์กับ
ผู้บริโภคมากขึ้นนะคะ ครับครับก็ก็ก็เป็นความหวังนะท่านท่านเสรีครับ เป็นความหวังเป็นความหวังของ
ประชาชนว่าถ้ากระบวนการคุ้มครองผู้บริโภคเข้มแข็งขึ้น คนที่คิดจะหลอกลวงประชาชน
ต้องถอยออกมาเพราะว่า กฎหมายก็แรงขึ้น โอเคนะครับขอบ ระมัดระวังมากขึ้นอันนี้ ระมัดระวังมากขึ้น
ค่ะก็คิดว่าการคุ้มครองผู้บริโภคจะทำให้ประเทศเราพัฒนามากขึ้นด้วยค่ะถ้าผู้บริโภคมีอำนาจต่อรอง ครับ ครับได้ครับขอบขอบ

ถึงบอกว่านี่เป็นความหวัง
เป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตาม

คนที่มันคิดจะหลอกลวงประชาชน
ทั้งหลายพวกอะไรทั้งหลายที่หลอกลวงประชาชน

ขีดเส้นใต้ไปเรื่อง

สุดท้ายขึ้นมาที่เป็นข่าวเช้าวันนี้

พรเพชรอาสาจับเข่าวิบ
สั่งให้กรรมธิการทบทวน
ตามข้อเรียกร้องของชาวนา

สนชใส่เกียร์ถอย

นัดถกยี่สิบหกกุมภา

สนชปิดประชุมกลางคัน
หนีพิจารณาพรบข้าว

หัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ก็แปลว่า

คอยดูว่าจากนี้ไปเนี่ย

กฎหมายที่สำคัญอย่างนี้

ที่สอสอมาจากการเลือก

เขาเป็นตัวแทนของประชาชน

ใช้ช่องทางผ่านตัวแทนได้มากกว่า

ชาวนาเรื่องของข้าวเรื่องใหญ่ครับ

เป็นกฎหมายที่ประชาชนควรรู้จริงนะอาจาร

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วย

สนชกำลังพิจารณาอยู่ด้วยนะครับรวมถึง

กฎหมายเรื่องของทางด้านการจัดตั้ง

สภาองค์การผู้บริโภคแห่งชาตินั่นเองนะครับ